ที่จะให้ดูต้นเบรกนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็จะเห็นแล้วแหละนะคะเป็นคลิปผู้ชายคนหนึ่งค่ะรูปร่างลักษณะตัวใหญ่ๆนะ เข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะแถวถนนเพชร อ่า
โดนตัวไหนมานะแกโกรธแกเข้าไปตบรอปภสองคนกลายเป็นคลิปโด่งดังในโซเชียลนะคะ
บอกเลยแล้วกันว่าโดนตัวไหนมาเล่าค่ะดูคลิปกันนะคะ
มึงทำไม
มึงให้ดูแลคนไข้เหรอ ตายตาย พี่หาว่า อะไรเนี่ย ไปเรียกมัน
ยสนก็ได้
มึง

เดี๋ยวที่จะ

พูดว่าพูดมา
กูมากัน
โบ้เป็นอะไรอะโบ้ โบ
นตัวนี้มาโบ้บอกว่าโบ้เนี่ยก่อน

อาการคือฉุกเฉินก่อนอาการรุน

อาการคือแน่นหน้าอก

ยาเสร็จปุ๊บให้โบ้นอนพัก

รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่า ทำไมอะแก

ไหมก็เลยแบบไม่ได้รับการ

มาทีนี้คุณผู้ชมสามคนที่อยู่
ในเหตุการณ์ที่สองคนเนี่ยที่เป็น
ปภเนี่ยนะคะที่โดนโบ้ตบเนี่ย

มาเหมือนกันนะคะไปคุยกับ
รปภคนแรกก่อนที่โดน
ตบที่โดนต่อยชื่อว่าคุณสมพรพลี

ปีนะคะเล่าบอกว่าก่อน

ต้อนรับของโรงพยาบาลบอกว่า
ให้ช่วยหน่อยช่วยมาระงับเหตุ

ทันทำอะไรเลยค่ะโบ้แกก็

ตบที่หัวไปตบที่ท้ายทอย
ไปแรงๆสามครั้ง คุณ

มากแต่ตอนนั้นเราก็ถาม

ไม่ต่อสู้ ด้วยจิตวิญญาณของความ

เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแก

กันหน่อยค่ะ

ทำอะไรไม่ได้ครับผม คือ

รปภอีกหนึ่งคนที่ พอนายโบ้ตบคุณ
สมพรเสร็จใช่ไหมมาตบนี่ค่ะคุณแดง

ที่ถูกตบนะคะคือคุณแดงเนี่ยเข้า

ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำนะคะ โบ้แกเดิน

อย่างแรงนะคะ ส่วนตัวมองว่าชายคนนี้คือลูกค้าของโรงพยาบาล คือคุณแดงมองว่าคุณโบ้เนี่ยเขาเป็นลูกค้าของโรงพยาบาล ก็เลยไม่อยากถือโทษโกรธเคืองอะไรนะคะ เพียงแต่ขอได้ไหมหลังจากนี้ไปอย่าไปทำแบบนี้กับใครเข้าใจไหมนะคะ คุณแดงบอกโบ้แบบนี้นะคะ ส่วนโบ้ชื่อจริงก็คือธนอืม กรดุสิตนพคุณนะคะ ชายที่อยู่ใน
คลิปเนี่ยเราไปคุยมาเหมือนกันนี่วันในคลิปใส่เสื้อดำ อันนั้นมารดำอันนี้มารขาวอีกฝั่งหนึ่งของตัวเองนะคะ ใส่เสื้อสีขาวค่ะยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็เกิดความดันสูงหายใจไม่ออกเกือบตายก็เลยพาให้ภรรยาเนี่ยพามาที่โรงพยาบาลพยาบาลให้กินยาลดควาอา อาครับ มดันหนึ่งเม็ดแล้วก็นอนรอดูอาการระหว่างนั้นเกิดปวดปัสสาวะก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำด้วยความเมาอันนี้โบ้พูดเองนะคะ ด้วยความเมาอืม
รอปภยืนอยู่แล้วมองหน้าแปลกคือมองหน้าลักษณะคือแปลก
โบ้บอกแบบนี้นะคะเหมือนจะหาเรื่อง
ตนก็เลยเข้าไปตบตบเพื่ออะไรอะโบบอกสั่งสอนอะ อืมสั่งสอนเรื่องอะไรอะ โบตอบหน่อย ขาดสติมัน คนมันจะตายอะเข้าใจไหมความดันมันขึ้นอะแล้ว อ๋อเมาด้วยใช่ไหมครับ แต่เมา ดื่มไม่เยอะมากหรอก

คือว่าใช่มาหลายครั้งแล้ว
มันสะสมหลายครั้งนะมันเจ็บ
คือว่าหลายครั้งแล้วก็คือว่าช้าแล้วก็ ไม่ดูแลแบบว่าดีที่ควร
พี่มีอะไรอยากจะบอกกับเจ้าหน้าที่สองคนที่พี่เดินเข้าไปตบบ้าง อ๋อ
ขอโทษนะว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า อย่ามองหน้าคนแบบนั้นนะครับ
เออคือเขามองหน้าเราไม่ดีเหรอ
ใช่แบบว่ายังไงไม่รู้อะ

ถ้าไม่เมาแล้วรอปภมองหน้าก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแบบนี้หรอก
โบ้อย่าโกรธเบิร์ตนะบอกเหมือนก๊อฟเลย
ว่าโบ้เมาถ้าไม่เมานะโบ้ไม่ทำแน่
โบ้บอกไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าคุณรปภเนี่ยแกจิตใจประเสริฐมากนะแก
ก็ให้อภัยนะคะแต่แจ้งความนะจ๊ะ
แจ้งความไปที่สอนอมักกษันแล้วนะคะตอนนี้ตำ
บอกว่าเตรียมที่จะออกหมายเรียกคุณโบ้ให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
อย่างที่บอกไปแล้วค่ะคุณย้ำเตือนกันนะฮะ
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเกิดปัญหา

ไปโรง พยาบาลเนี่ยต้องใจเย็นทุกฝ่ายครับใช่ครับ
คือคนป่วยก็เครียดเพราะตัวเองป่วย
ไปหาคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาล
เขาก็เครียดครับเพราะว่าคนเยอะนะฮะ

เป็นห่วงโบ้จากเราสามคน